เรื่องของสามหนุ่มสามมุม
ถ้าพูดชื่อแบบนี้คุณผู้ชมขาสามหนุ่มสามมุม
ถ้าคุณนึกชื่อออกแสดงว่าคุณไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ
กบแท่งมอสสามหนุ่มสามมุมคูณสองนั่นเองค่ะ
ขนความสนุกนะคะแล้วก็ความอบอุ่นมาฝากแฟนเช่นเดิมนะคะ
จากหน้าตาทั้งสามคนจะไม่เปลี่ยนไปแล้ว
เรื่องของการครองความโสดมานานยี่สิบสองปีค่ะ
งานนี้พี่แท่งก็เลยขอกู้คืนศักดิ์ศรีความเป็นชายหน่อย
ประกาศเลยว่าเห็นที่บอกโสดเนี่ยก็ไม่ได้โสดสนิทนะจ๊ะ
ก็มีสาวเข้ามาพูดคุยให้พอกระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่บ้าง
แต่ไม่ถึงขั้นจะคบหาใครเป็นแฟนค่ะ
เพราะว่ายังแฮปปี้กับการใช้ชีวิตคนเดียว

แฟนๆก็คงร่วมยินดีอย่างแน่นอนนะคะ รู้ได้ไงไอ้มอส ผู้ชายหน้าตาดีผ่านมายี่สิบสองปีไม่มีแฟน พี่แท่งอาจจะ จังหวะ โอ้ยมีเหรอฮะ
ไม่พอดีมั้งฮะหรือไงไม่รู้ไม่ได้ตั้งอะไรไว้นะฮะว่าจะแต่งหรือจะไม่แต่งหรือจะมีลูกหรือไม่รู้ไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยมีสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างไอ้ที่ไม่สมหวังก็มี
แล้วก็พอมาผ่านมาจนเก่งอยู่คนเดียว
มันก็เลยรู้สึกชิน

เป็นสิ่งที่ต้องเดี๋ยวต้องวางแผนแก้ไว้

นะฮะหลายท่านนะฮะเก็บเงินไว้เยอะนะครับอย่าประมาท
หนูเชื่อว่าพี่แท่งสุขภาพดีแล้วเพราะว่าเจอตามสนามบอลบ่อย
แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยพี่ก็น่าจะมีเยอะอยู่แล้ว
ครบแล้วค่ะแต่คนมาช่วยดูแลเงินให้พี่แล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพให้พี่นะคะ
จะไปสมัครไหม นี่แหละกำลังจะชวนพอดีเลยนะ
ก็เดี๋ยวรอกันต่อไปว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ครองหัวใจของพี่แท่งนะคะ